เรื่องนี้ต้องบอกว่าถูกอกถูกใจใครหลายคน

เป็นสถานที่ยอดฮิตเลยจ้า
ที่นี่คุ้นเคยไหมคะคุณชนะ

วัดหว่าง ใช่แล้ววัดสว่างอารมณ์อยู่ที่ตำบลขุนแก้วอำเภอนครชัยศรี
จังหวัดนครปฐมแหเห็นขนาดนี้ก็ต้องรู้แล้วแหละนะบรรดานักเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคกับประชาชนเนี่ยค่ะ
เขาก็เดินทางมาอย่างเนืองแน่นเลย
ยิ่งเฉพาะช่วงนี้ก็ใกล้วันแห่งความหวังแล้วด้วยเนาะ
ที่ตั้งหุ่นตาทองนิ้วรายเนี่ย
ตรงบริเวณตรงนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดที่

มีนักเสียงโชคและสาธุชนที่มากราบไหว้มาขอพรตรงนี้

ก็เลยเป็นที่เรื่องลือจากปากต่อปากบอกกันไป
บรรดานักเสี่ยงโชคก็เลยแวะเวียนกันมา
จากการสอบถามนางนีวงวิไลอายุหกสิบสองปี
เธอเป็นแม่ค้าขายเสื้อผ้าอยู่ที่กรุงเทพนะคะ

มีโอกาสได้มาขอโชคขอลาบกับตาทองนิ้วราย

เธอได้โชคกลับไปทุกครั้งเลยนะ

เธอก็ถูกรางวัลสลากินแบ่งรัฐบาล

แล้วก็เอาของมาถวายเหมือนมาแก้บน
ให้กับตาทองนิ้วรายด้วยนะคะ
ส่วนที่คนแน่นไม่น้อยอีกหนึ่งจุด
นอกเหนือจากตาทองงิ้วรายที่สาราการประเรียนแล้วก็คือ

ใช่ตรงแผงลอตเตอรี่แบบนี้
ก็ตั้งเรียงรายกันมากมายหลายแผงแหละนะ
ซึ่งนักเสี่ยงโชคแต่ละคนเขาก็จะมีวิธีการซื้อหาเลข

เลือกสรรกันไปเสี่ยงโชคตามความเชื่อกันไป

ว่าจะต้องซื้อเลขนั้นเลขนี้เลขนู้นนะ

ใช้วิจารณญาณในการรับชมเยอะนะ

เดี๋ยวจะพาไปดูบรรยากาศที่นั่นกันหน่อยนะครับ
ภาพบรรยากาศที่เกาะคำชโนธบ้านโนนเมือง
อำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีครับ
คือที่นี่นะบรรดานักท่องเที่ยว
อันนี้ต้องบอกว่ามีนักท่องเที่ยวไปเยอะอยู่เหมือนกันนะครับ
แล้วก็ไปกับผู้ที่มีศรัทธาเนี่ยเขาก็ไปกันเยอะ
ไปกราบไหว้ขอพรพ่อปู่ศรีสุโธและแม่ย่าศรีปฐุมมา
แน่นอนแล้วฮะนักท่องเที่ยวส่วนใหญ่ที่เดินทางมากราบไห้

ก็เป็นนักท่องเที่ยวส่วนหนึ่งที่มาอธิษฐานความเป็นสิริมงคล
ในช่วงของ การเดินทางกลับอะไรก็ว่ากันออกไปนะครับ ใช่ ถูกต้อง

เวลาเขาก็เดินทางกลับก็มากราบไหว้กันซะก่อน
บางครอบครัวเขาก็ขอให้ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานนะ
รวมไปถึงขอให้กิจการที่ประกอบอยู่เนี่ย

บางคนก็นำพานมาด้วยมาถวายแบบนี้

แทบจะไม่ต้องรอคิวนานแล้วเพราะทุกคนเขาผ่านการคัดกรองมาตรการเฝ้าระวัง
แพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า แล้วทีนี้เขามีการจัดมาตรการที่ดีมากยิ่งขึ้นก็เลยไม่ต้องรอ
แต่ยังไงซะก็ต้องสวมใส่หน้ากากอนามัยกันอยู่ตลอดนะครับ

ก็ต้องมาขอโชคกันต่อที่บริเวณต้นมะเดือยักษ์

แต่ตรงที่เป็นจุดที่สนใจก็คือโคนต้นมัน

ถ่ายรูปกันอยู่เนี่ยนี่นี่
เขาเอามือถือขึ้นมาถ่ายกันแบบนี้

ก็ไม่รู้ล่ะเห็นอะไรบ้างก็แล้วแต่คนว่ากันไปนะครับ
ขณะที่ลานบวงสวงด้านเกาะคำชโนธ
แล้วก็มีคนมาแก้บนกันไม่ขาดสายนะ
สาธุชนก็มีความหวังกันแล้วเขาก็ไปส่องดูที่ขันน้ำมนต์
เห็นกันยังไงก็แล้วแต่นะสายตาคนไม่เหมือนกัน
แล้วแต่มุมมองแล้วแต่วิจารณญาณแต่ยังไงซะ
ดูไว้แล้วก็ใช้วิจารณญาณในการรับชม
คิดซะว่าเข้าสถานที่ศักดิ์สิทธิ์หรือว่าเข้าวัดต่าง
ก็ได้ไปทำบุญให้สบายใจแล้วกันนะครับ
เสริมสิริมงคลให้กับตัวเองแล้วกันเนาะมันก็เป็นเรื่องของความเชื่อ
เราก็บอกไม่ได้ว่าใครจะโชคดีใครจะไม่โชคดี
แต่ถ้าเราคิดดีทำดีพูดดีสิ่งดีมันก็จะกลับมาคืนสู่เราแน่นอน